จากว่าที่คุณแม่มาต่อกันที่คุณพ่อลูกสองกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับพี่เคนธีรเดชไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมค่ะ
พี่เคนนี่วัยสี่สิบสี่ปีแล้วนะ

ล่าสุดจ้ะพี่เคนมารับงาน
ครีมดูแลผิวหน้าสำหรับคุณผู้ชาย

เพราะว่าผิวพันเอยหน้าตาเอยคือได้หมด
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวออกงานอีเวนต์ในรอบหลายปีเลย
ที่บอกว่ารอบหลายปีเพราะว่าพี่เคนเองก็จำไม่ได้แล้วว่า
กี่ปีที่ไม่ได้เจอนักข่าวเยอะแบบนี้คือมันนานมากจริง
เพราะว่าไม่ได้มาอีเวนต์ตั้งแต่ก่อนโควิดคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
ใช่ค่ะเจอตัวพี่เคนทั้งทีเลยต้องถามความคืบหน้าเกี่ยวกับละคร

คือเรื่องนี้เนี่ยพี่เคนเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งพระเอกค่ะ
พี่เคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะถ่ายทำไปแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
คือถ่ายทำแบบสับเป็ดอย่างที่พวกเราเคยอ่านข่าวกันไปนะ
ซึ่งน่าจะได้ชมสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน
ขอบคุณเหล่าซุปตากว่าสามสิบชีวิตด้วยที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้

ใช่นี่ไงมีภาพเบื้องหลังมีทั้งสายฟ้าน้องพายุแล้วก็คุณแม่ชมพู่

พี่เคนตอนนี้ยังรอคิวซุปตาอีกหนึ่งแก๊ง
ใบ้ให้ว่าเป็นสาวห้าคน
แก๊งนี้เขาขึ้นต้นด้วยฟอร์ฟัน

แล้วซุปตาชายที่ชื่อเล่นชื่อจริงขึ้นต้นด้วยจอจานอีกหนึ่งคน

ยังนึกไม่ออกแต่ว่าแก๊งผู้หญิงนึกออกนะ
เอาบอกได้แค่นี้แล้วกันทำสองหน้าที่เลยพี่เคนนะ
ทั้งผู้กำกับทั้งพระเอกโอ้โหเหนื่อยขนาดไหนไปฟังพี่เคนกันหน่อยค่ะ ผมรู้ว่าคนเป็นผู้กำกับเหนื่อยแค่ไหนจากจากการที่เราเป็น
มันคนละแบบว่ามันคนละเรื่องกันเลยอะไรเงี้ยผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันเราผมมาทำเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว
อุปสรรคมันเยอะการแก้ปัญหาการอะไรอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็มันก็ผ่านมาได้
รู้แล้วเจมส์จิรายุกับแก๊งเฟอร์บี้

เดตเรื่องงานกันไปแล้วอัปเดตเรื่องครอบครัวกันหน่อยคุณผู้ชม
ลูกชายทั้งสองคนของคุณพ่อเคนน้องคุณนะอายุสิบสี่

หล่อทั้งคู่เลยนะตอนนี้เริ่มโตเป็นนุ่มทันคุณพ่อแล้ว
เคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงที่เข้าสู่วัยรุ่น
ก็เริ่มจะค้นหาความชอบของตัวเอง
ซึ่งพี่เคนก็พร้อมสนับสนุนทุกความชอบของลูกเลยนะคนนี้หล่อ

กำลังจะพูดถึงความชอบของเขาแต่เราก็ไปบอกว่าเราชอบลูกเขาเฉยเลยงงมากเออ ชอบทั้งบ้านชอบทั้งบ้าน

แต่ว่าดีกีความหล่อของน้องคุณกับน้องคุณเนี่ยนะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นที่เรื่องลืมมากนะ
แล้วเรื่องป๊อปปี้เลิฟเนี่ยพี่เคนเขาบอกว่าไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
คนที่ห่วงลูกชายเป็นพิเศษใครรู้ไหมคะ

คุณแม่ห่วงลูกมาก

ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะเอิญผมมีลูกชายผมก็เลยแบบเต็มที่เต็มที่ เดี๋ยวแม่รู้ เขาคุยกับ
กรอกใบสมัครก่อนทันไหมคะกรอกใบสมัครก่อนค่ะ

เพราะแม่หน่อยเขาค่อนข้างจะแบบ แม่บ้านเต็มแล้ว